เอามาต่อกันที่หนุ่มหล่ออย่างเจมส์จิกันบ้างนะคะ
หลายคนรู้แล้วว่าตอนนี้สถานะทางหัวใจของเจมส์จิ
เขาเหมือนมีเจ้าของจับจองอยู่แล้วนั่นเองนะคะ
ก็กังวลอยู่เหมือนกันนะว่าจะแบ่งเวลาหายไปเลยหรือเปล่านะคะ
ให้กับฝ่ายหญิงคนใหม่ล่าสุดหวานใจที่เขากึ่งจะเปิดตัวไม่เปิดตัวยังไงก็ไม่รู้แหละ
แต่ว่ายังไงก็ตามเจมส์จิบอกเลยไม่ลืมครอบครัวนะคะคุณ
เพราะว่าวันพ่อที่ผ่านมาเนี่ยอุตส่าห์บึงรถไปหาถึงบ้านเลย
แล้วก็แชะภาพครอบครัวรวบตึงกันมากับพี่สาวด้วย
พี่สาวก็ค่อนข้างยุ่งเหมือนกันเพราะว่าพี่สาวเจมส์จิเป็นคุณหมอ
ส่วนแพลนปีใหม่ค่ะเจมส์จิจะมีแพลนไปเคาน์ดาวน์กับสาวที่ไหนหรือเปล่า
หรือจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆตกกระจายอีกหรือเปล่าไปฟังเจมส์จิรายุค่ะ

ครับผมดีมากเลยมุกนี้เล่นด้วย
ฮะ กัดกัด กัดนิ้วเลยครับ

ปีนี้ยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวต้องรอดูทางครอบครัวว่าจะเป็นยังไง
สาว ก็เป็นเป็นวันพ่อแหละครับคือผมก็คือครอบครัวก็ไปไหว้คุณพ่ออยู่แล้ว
พี่สาวเนี่ยครับเขา ไปประจำโรงพยาบาลบ้างเข้าเวรบ้างแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมา

คัญ ใช่ก็อยู่กันพร้อมหน้า ก็อยู่กันพร้อมหน้าเลย

ไปครับ ปีหน้าปีใหม่ เจมส์จิจะกลับมา dance ไหมคะ dance
เดี๋ยวต้องรอดูกันครับว่าจะเป็นยังไง

เดี๋ยวต้องรอดูรอดูปีหน้า
ปีหน้ามีสิ่งที่อยากจะให้แฟนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
งานเขามีแน่นยาวไปจนถึงปีหน้านู่นเลยนะคะ
เชื่อว่าเขาดาวน์แบบสองต่อสองอาจจะไม่ได้เห็นกันแน่นอนนะจ๊ะ ใช่แล้วค่ะ